วันนี้ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ รายด้วยกัน
ถ้ามองที่ตัวเลขแบบนี้มันค่อยลดลงเรื่อยเราก็ใจชื้นมากขึ้นเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆตราบใดที่เชื้อยังไม่หายไปยังคงทำงานต่อเนื่อง
และตั้งแต่มีเชื้อนี้มาเรายังไม่เคยมีคุณหมอเสียชีวิต แต่ณวันนี้มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นแล้วนะคะ
มีคุณหมอจากจังหวัดมหาสารคามค่ะเสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้านะคะ
ซึ่งเป็นแพทย์รายแรกของประเทศไทยที่เสียชีวิตด้วยโรคนี้นะคะ
นายแพทย์ปัญญาหานพานิชพันธ์เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รอบใหม่
รายที่สิบแปดของจังหวัดมหาสารคามและเสียชีวิตลงเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เป็นแพทย์รายแรกของประเทศไทยที่เสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า ค่ะ
หลังจากที่รักษาตัวด้วยอาการไข้ที่โรงพยาบาลมหาสารคามวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง สอง ครั้ง
ครั้งแรกผลเป็นลบนะคะและมาพบเชื้อในครั้งที่สอง
ย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลขอนแก่นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์และเสียชีวิตอย่างสงบค่ะ
ก่อนเสียชีวิตนายแพทย์ปัญญาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์
หน่วยแพทย์อาสามูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์
เป็นอดีตแพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลมหาสารคาม และเป็นเจ้าของคลินิกปัญญาการแพทย์ ที่เปิดรักษาผู้ป่วยอยู่ในพื้นที่มหาสารคามนะคะ
ต้นเดือนมกราคมค่ะมีผู้ป่วยคลัสเตอร์โต๊ะแชร์สามคน มารักษากับคุณหมอที่คลินิกค่ะ
แต่ช่วงเวลานั้นสามคนนี้เขายังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยยืนยันที่ติดโควิดสิบเก้า
ซึ่งสรุปแล้วนะคะทั้งสามคนที่มารักษาค่ะตรวจไปตรวจมาเป็นผู้ป่วยยืนยันรายที่สองรายที่เก้าและรายที่สิบเอ็ดของจังหวัด
ทำให้คุณหมอติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการรักษาทั้งสามคนนี้นะคะนี่คือไทม์ไลน์ที่ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
สงเคราะห์มหาสารคามช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะและมีการเคลื่อนศพคุณหมอไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศล
โดยมีนายกิตติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม

ไปถามครอบครัวของคุณหมอนะคะนางจิตตินนุษย์
หานพาณิชพันธ์อายุห้าสิบเก้าปีเป็นภรรยาของคุณหมอ
นอกจากนี้ครอบครัวนะคะในบรรยากาศงานเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ลูกชายคนโตพูดกับทีมข่าวของเราบอกว่า
พ่อเป็นหมอธรรมดาคนหนึ่งรักษาคนไข้อย่างละเอียด
ที่ผ่านมาให้การรักษาพระสงฆ์สามเณรและแม่ชีฟรีนะคะ
ส่วนอาการป่วยของพ่อสามวันแรกไข้สูงในช่วงกลางคืน
แต่พ่อก็ยังคงทำงานอยู่รับปรึกษาอาการผู้ป่วยทางโทรศัพท์เป็นจำนวนมาก
ทำให้วันที่สี่ครอบครัวขอร้องเลยค่ะขอร้องให้คุณหมองดรับโทรศัพท์ของคนไข้
แต่แล้วอาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะไอออกมาเป็นเลือด
พอไปเอ็กซาเรย์พบว่าโควิดสิบเก้ามันลงปอดแล้วค่ะ
ตอนที่คุณหมอรักษาตัวอยู่กำลังใจดีมาก
อยากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจคุณพ่อแต่ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วคุณพ่อจะเสียชีวิต
ฟังเสียงลูกชายค่ะ คุยทุกวันตั้งแต่ตอนที่ท่านคุณพ่อก็เป็นคุณหมอธรรมดาคนหนึ่งนะครับ แต่ท่านก็ คือชอบช่วยเหลือคนนะครับ คือเวลาใครมารักษากับท่านท่านก็จะ ดูแลคนไข้เต็มที่ แต่มันก็คือในข้อดีของ
ในความเป็นหมอมันก็มีข้อเสียเนาะ เพราะ
พอเราตรวจคุณพ่อตรวจคนไข้ละเอียดแล้วเนี่ย
ก็ทำให้เนี่ยท่านท่านได้ได้ได้รับสุขภาพที่ไม่ดีกลับคืนมานะครับ เอ่อ
ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจคุณ
ส่วนช่วงบ่ายสามครึ่งที่ผ่านมานะคะ
มีการเคลื่อนศพของนายแพทย์ปัญญาไปที่วัดกลางพื้นที่
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม

ถ้าหลายคนเป็นห่วงต้องบอกแบบนี้นะคะเป็นมา
เป็นไปตามมาตรการโรคระบาด

ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ

ผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิตามมาตรการคัดกรอง
ให้มีการเว้นระยะห่างของผู้ร่วมงาน

ที่กำหนดไว้เท่านั้นค่ะ